ข่าวปารีนารุกป่า หายไปแล้วครับ

เมื่อมีข่าวอื่นเป็นข่าวใหญ่กว่า
ข่าวใหญ่กว่าเหล่านั้นก็มาชิงพื้นที่ข่าว
ข่าวที่เล็กกว่าก็ต้องหายไป
ข่าวที่ไม่มีมุมที่จะเดินหน้าต่อ
หรือว่ามุมมันตัน ก็ ก็จะเงียบไป
แล้วพอข่าวเงียบ คนไทยก็เป็นห่วงครับ
ข่าวเงียบไปอย่างนี้เดี๋ยวกลัวเรื่องเงียบ
เรื่องเงียบไปนานนาน เดี๋ยวก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกลืม
เรื่องเงียบไปนานนานเขาไปมุบมิบมุบมิบทำอะไรกันก็ไม่รู้
เพราะว่าสื่อหายไปแล้ว
เรื่องเงียบไปนานนานโผล่มาอีกทีนึง

ฉะนั้นโดยประสบการณ์เนี่ยการตามเรื่องพวกนี้สำคัญครับ
ถ้าไม่ตามไม่ก่อติดมีปัญหาแน่นอน
ในสังคมของคนที่ติดตามเรื่องนี้ผมนึกถึงคนสามคน
หนึ่งนึกถึงดำรงพิเดช อดีตตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าพรรค
รักผืนป่าประเทศไทยนี่ยังก่อติดอยู่นะครับ
อาชญากรรมเนี่ยนี่เขาก็เดินลุกของเขาอยู่
คนสำคัญคือคนนี้เลยวีระสมความคิด
นี่เรียกว่าก่อติดกัดไม่ปล่อย
ไปที่จอมบึง
จากจอมบึงไปที่สวนพึ่ง ไปตามคดี

ขอคุยกับคุณวีระสมความคิดหน่อย
สวัสดีครับคุณวีระครับ ครับ สวัสดีครับพี่สุภาพครับ
สองที่เอาที่เอาที่จอมบึงก่อนจอมบึง
ไปไปเจอใครอะไรยังไง อ๋อไปที่จอมบึงก็ต้องไปตามคดีอาญาที่ สี่สี่แปดทับสองห้าหกสอง นะครับที่ ผม แจ้งกล่าวโทษนะครับให้ดำเนินคดีกับปารีณาไกร คุปต์นะครับ เมื่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นะครับ ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
ปีนี้ครับก็เห็นว่ามันจะเกือบเดือนแล้วนะ
วันที่สิบเก้านี่ก็อีกสองวันครบครบหนึ่งเดือนนะครับ
ที่ผมไป กล่าวโทษเอาไว้เนี่ย
แล้วก็เห็นตำรวจเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้แจ้งความคืบหน้าผมนะ
แล้วก็บอกเขาว่านะผมจะยังไม่มายุ่งอะไรทั้งสิ้นนะ
ที่เขารีบทำการสืบสวนสอบสวนโดยมิชักช้าเนี่ย
ตามปวิอาญาเขาระบุไว้เลยนะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยหลังจากที่รับเรื่องนะครับ
โทษไว้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ต้อง ดำเนินการสอบสวนสืบสวนโดยมิช้านะผม
ถือว่าให้เวลาเขาหนึ่งเดือนแล้ว
ก็ยังไม่เห็นแจ้งอะไรผมผมก็เลยต้องติดตามนะครับ
พอไปตามนี้ก็เลยพบเลยพี่สุภาพ ว่า
เจ้าของคดีก็บอกว่า ตอนนี้นะ
เรื่องถูกส่งเข้ามายังส่วนกลาง ตั้งแต่ วันที่หกธันวา ส่วนกลาง
แต่หกธันวานะ ส่งเข้ามาแล้ว นะแล้วเขาหยุดเพราะเขาต้องหยุดแล้ว
เพราะว่าทางส่วนกลางสั่งให้เขาส่งเรื่องเข้ามา
ส่วนส่วนกลางคือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากร
ตอนแรกเขาเข้าใจอย่างนั้นนะพนักงานสอบสวนเข้าใจอย่างนั้นนะ
ผมก็บอกว่าคุณเช็คให้ผมด่วนเลยนะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ส่งตรงพทศเขาส่งผ่านไปยัง
ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นก็คือส่งไปยังภาคเจ็ด
เขาก็สอบถามกันครับปรากฏว่าปทศบอกว่า
เรื่องก็ไม่ได้อยู่ที่ปทศ ตอนนี้เรื่องส่งกลับไปยังบัญชาการสอบสวนกลาง
เห็นไหมผมก็ถามเอาแล้วไปอยู่ตรงไหนสอบสวนกลางเดี๋ยวผมจะไปถาม
เขาก็ โทรศัพท์กันตั้งนานครับเป็นชั่วโมงอะปรากฏว่าไปอยู่ที่กองอำนวยการเจ็ด
คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปทศเนี่ยขึ้นอยู่กองบัญชาการสอบสวนกลาง
แต่แทนที่ที่มาปตศซึ่งมีหน้าที่โดยตรงเนี่ยกลับไปไปซุกอยู่อีกที่หนึ่ง
ที่สอบสวนกลางนะพอตอนตอนถึงผมก็รีบรถกลับมา
ก็รีบรถกลับมาเลยนะเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
มาถึงประมาณสามโมงก็ขึ้นไปถามเขา
เขาก็บอกว่าเขาอ้างว่าภาคเจ็ดเนี่ยส่งผิด
ภาคเจ็ดเนี่ย จะต้องส่งเข้าตามลำดับ
ก็คือว่าส่งมายังกองบัญชาการสอบสวนกลางก่อน
แล้วก็ค่อย ให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง
ทิพย์ว่าคุณจักรทิพย์เนี่ยจะสั่งให้หน่วยงานใดรับผิดชอบ
ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งให้คุณจักรทิพย์

เมื่อไหร่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่มาตามเอง
ว่า ตกลง จะ พบตรจะว่ายังไง
เนี่ยเนี่ยพี่สุภาพดูสินี่คือถ้าผมไม่มาตามจิกตามที่
นะเราก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องมันถูกเอามาดองไว้นะ
และที่สำคัญนะพี่สุภาพที่จอมบึง

จอมบึงเนี่ยจอมบึงเนี่ยไปแจ้งเรื่องคุณทวี

สวนพึ่งสวนพึ่งก็เหมือนกันเลยนะ
พนักงานสอบสวนสอบไปแค่สองปากเท่านั้นนะครับ
จอมบึงไอ้สวนพึ่งนี่ผมไปไปแจ้งความขอโทษวันที่หนึ่งธันวา
เขาก็ทำงานได้แค่สองคนเขาเรียกพยานมาได้สองปาก
แล้วเขาก็ต้องส่งเรื่องเข้าส่วนกลางเหมือนกัน
เขาส่งมาวันที่หกเหมือนกันเลยธันวานะ
เมื่อวันที่สี่ธันวา ธันวา
เขาบอกชัดเลยบอกว่าคุณศรีวรานะ

การเลยนะบอกว่าทำอะไรไปบ้าง
เสร็จแล้วเวลาเป็นคนบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเอาเข้าส่วนกลาง
คุณศรีวราเนี่ยกลับมาใหม่ในฐานะที่ปรึกษา
นายกแล้วก็ ที่ปรึกษานายก
เขาอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาต่อรองก็เลยย้อนพนักงานสอบสวนว่า
เอาล่ะต่อให้เป็นที่ปรึกษาตลอเขามีอำนาจสั่งการพวกคุณได้ด้วย
เขามีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายตรงไหนบอกผมสิ
คุณกดตอรอมาเปิดให้ผมดูเดี๋ยวดูสิ
พนักงานสอบสวนก็สายหัวบอกไม่มีครับพี่
ผมก็เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันผม

ถ้าให้เขาทำเนี่ยป่านี้ก็จบแล้ว
เพราะว่าพี่สุภาพผมนี่นะป้อนข้อมูลนี่ไอ้ สารที่ผมเอาเข้าไปเนี่ย

ตำรวจเพียงแค่เรียกหน่วยงานต่าง

มายืนยันเอกสารของผมเท่านั้น

ให้ไม้สอบประกอบไปรังวัดใหม่
ยืนยันเข้ามาสั่งฟ้องได้เลย

เอาอย่างนี้เวลาเรามีไม่มาก

ที่คุณวีระขอคำตอบอยู่ว่า

ให้เดินเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าเข้าในเขตป่า

เขาบอกเขาเตรียมที่จะหน่วยงาน

เอาอย่างนี้คุณวิระช่วยกันหน่อย
ผมว่าประชาชนที่ติดตามอยู่เนี่ยนะ
เรื่องนี้คนให้ความสนใจมาก
แต่คนก็อึดอัดไม่รู้จะทำยังไง

ช่วยเป็นตัวแทนของประชาชน

ระยะ นะครับ ครับ ครับครับช่วยกัน ครับ

สั่งการให้คุณศรีวราเข้ามา

แล้วก็เป็นคนคุมตำรวจทุกวันนี้นะ เนี่ยเนี่ยผมว่าคุณประยุทธ์รู้ดีทั้งหมด เออเออ ครับ
พอรู้เส้นทางอยู่พอรู้เส้นทางอยู่ ได้ได้ขอบคุณนะขอบ
คุณวีระครับ ขอบคุณครับนี่คือคุณวีระสมความคิด ยินดีครับพี่
เสียงอาจจะขาดขาดหายหายหน่อยเข้าใจว่าน่าจะอยู่ต่างจังหวัด
สัญญาณโทรศัพท์อาจจะไม่ดีนักแต่พอจับความได้ว่า
หนึ่งแต่ละขั้นตอนตอนนี้มันเชื่องช้ามาก
ฉะนั้นถ้าไม่ไปแคะไม่ไปแซะไม่ไปตาม ไม่ไม่เดี๋ยวยุ่ง
ก็ฝากความหวังไว้ครับว่าเรื่องนี้มันไม่ควรเงียบไปเฉย
แฟนเขาตามดูอยู่นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ